อีกหนึ่งเรื่องก็น่ากลัวเหมือนกันสำหรับคนใช้รถใช้ถนนนะครับ
บางทีเวลาขับรถคุณผู้ชมเคยนึกไหมคะ

รถเมย์ปาดกันไปปาดกันมาบางทีก็ปาดเรา
เคยโดนไหมคะพี่อุ๋ยใช่ไหมคือเราก็ ผมเจอทุกคืนฮะ
เสร็จรายการไทยรัฐนิวโชว์เนี่ย

ขับผ่านย่านลาดพร้าวเนี่ยโอ้โหรถเมย์บางคันเขายังวิ่งดึกอยู่เนี่ย
จากขวาไปซ้ายขวาไปซ้ายแบบปาดกันอะไรกันแบบ
เรียกว่าแก๊งมอเตอร์ไซค์ชิดซ้ายอะค่ะเจอรถเมย์ปาดเข้าไป
ก็สงสัยเหมือนกันว่ารีบอะไรกันขนาดนั้น
ทำไมมันจะต้องขับรถหวาดเสียวปาดกันขนาดนั้น
วันนี้มีเหตุผลมาตอบแล้วนะคะ
แต่ประเด็นเรื่องของเรื่องที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ใครผ่านห้าแยกลาดพร้าวน่าจะตกใจกันไปตามกันประมาณสักสามทุ่ม

ฟันกันหน้าห้างเซ็นทรัลราชพร้าวเลยนะคะ
คือป้ายรถเมย์ตรงนั้นเนี่ยก็ปกติจะเป็นรถเมษายสามเก้านะ
เขาก็จะไปจอดรับผู้โดยสารกันนี่แหละ
ซึ่งร้อยตำรวจเอกหญิงสอนศิรัตนิยมรสรองสารวัตรสอบสวน
สถานีตำรวจนครบาลพหนโยธินเขาได้รับแจ้งเหตุมา
ตอนแรกที่ได้รับแจ้งเหตุมาคือรถเก๋งกับรถเมย์ทะเลาะวิวาดกัน

แล้วทะเลาะกันบนรถเมย์ร่วมบริการสายสามเก้า
วิ่งระหว่างอนุสวรีชัยสมรภูมิถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบผู้บาดเจ็บในที่เกิดเหตุเนี่ย
คือนายธีรพลชาวการหรือว่าบัสคนนี้คือคนขับรถเมย์สายสามเก้านะคะ
เขาถูกฟันที่แขนยาวประมาณห้านิ้ว
ส่วนคู่กรณีก็คือนายยุทธนามีศรีสวัสดิ์มากับรถเก๋ง
แต่พอพูดคุยไปถึงได้รู้ว่าอ้าวมันไม่ใช่รถเก๋งกับรถเมย์นะที่มีปัญหากัน
เพราะว่านายยุทธนาที่มากับรถเก๋งแล้วก็เป็นคนฟันเนี่ย
เขาเป็นคนขับรถเมษายสามเก้าเหมือนกัน
รู้จักกันกับนายธิรพลที่ถูกฟันด้วย
เขาก็ยอมรับนะว่าเขานี่แหละเป็นคนฟันนายธีรพลเอง
เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้มันมีเรื่องกระทบกระทั่งกันมาหลายต่อหลายครั้งแล้ว
เพราะว่าวิ่งรถช่วงบ่ายเหมือนกันขับปาดหน้าแย่งลูกค้ากัน
ทีนี้ไอ้ก่อนหน้านี้ช่วงบ่ายเนี่ยนายธีรพลคนที่ถูกฟันเมื่อตอนค่ำเนี่ยนะคะ
ปาดหน้าแย่งลูกค้ากันแล้วก็เอามีดเนี่ยมาฟันแฟนสาวของนายยุทธนากร

มีปัญหากันช่วงบ่ายฟันแฟนเขาช่วงบ่ายใช่ไหม ค่ำนี้เจอกัน อ่า

ขับมาดักรอเลยค่ะเอารถเก๋งเนี่ยมาจอดอยู่หน้าป้าย อ่า
แล้วก็รอเพราะรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวนายธีรพลเนี่ยก็ต้องมาจอดที่ป้ายนี้แน่นอน
ทีนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปสอบถามกับผู้เห็นเหตุการณ์ว่าเอ๊ะ

เขาบอกว่านายธีรพลเนี่ยนะคะก็ขับรถเมษายสามเก้าตามเลนสอง
ซึ่งจริงต้องวิ่งเลนซ้ายนะแต่นี่เขาวิ่งเลนที่สอง
เบี่ยงเข้าเลนซ้ายเพื่อที่จะไปจอดป้ายรถเมย์หน้าเซ็นทรัลลาดพร้าว
มีรถเก๋งขับไปชนท้ายรถเมย์เลยค่ะพุ่งชนเข้าไปเต็มเลย
แล้วเป็นจังหวะรถติดไงคุณวันศุกร์แห่งชาติรถมันก็ติดอยู่แล้ว
นายุทธนาที่เป็นคนขับรถเก๋งเนี่ยก็ลงมาพร้อมกับมีดยาวประมาณหนึ่งศอก
มีผู้หญิงลงมาด้วยอีกสามคน ก็ตะโกนด่ากันตรงทางขึ้นรถเมย์ค่ะอ๋อ
เวลาที่เราจะขึ้นรถเมย์ประตูพับตะโกนด่ากันอยู่ตรงนั้นไม่พอ
พากันงัดประตูจนเปิดออกไป นายยุทธนาก็เดินขึ้นไปบนรถ

ประตูรถเมย์ค่ะเออ แล้วก็ขึ้นไปด่ากันต่อบนรถเมย์ ครับ
รวมถึงเริ่มมีการทำร้ายร่างกายแล้วเพราะว่าเจอตัวกันแล้วนี่ใกล้ตัวกันแล้ว
นายยุทธนาเนี่ยมีมีดอยู่ในมืออยู่แล้วก็ฟันเข้าไปที่แขนของนายธีรพลเลยเป็นแผลลึก
จากนั้นพอเรื่องเริ่มบานปลายเนี่ยนะคะคนก็มีการไปแจ้งเจ้าหน้าที่
ไปแจ้งกู้ภัยกันแล้วก็แจ้งตำรวจด้วยเพื่อให้เข้ามาตรวจสอบ

คนที่ถูกนำส่งโรงพยาบาลในที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะมีสองคนคือนายธีรพล
ที่เป็นคนขับรถเมย์ที่โดนฟันส่วนอีกคนนึงคือหนึ่งในสามคน
ผู้หญิงที่ลงไปพร้อมกับนายุทธนาอายุประมาณห้าสิบปี
คนนี้เนี่ยไม่ได้โดนลูกหลงนะคะแต่ว่าช็อกค่ะ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหัวใจก็เลยแบบเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วค่ะ
ช็อกก็ต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วย

ลงไปด้วยลงไปด้วยตั้งแต่แรกจนช่วยกันงัดประตูขึ้นไปข้างบน

หลังเกิดเหตุตำรวจก็นำตัวนายยุทธนาไปที่สนพหลโยธินแล้วก็ลงบันทึกประจำวันไว้แล้วก็ปล่อยตัวไปแต่บอกว่าเดี๋ยวจะเรียกคู่กรณีมาสอบสวนอีกครั้งนะคะคาดว่าน่าจะเป็นวันจันทร์นี้หรือไม่ก็อาจจะต้องรอผู้บาดเจ็บหายดีก่อน ครับ ก็เราไปสอบถามข้อมูลจากทาง
บริษัทนะฮะที่เป็นต้นสังกัดของรถร่วมบริการสายสามเก้านะฮะ
บริษัทหลีกภัยขนส่งจำกัด
ชื่อบริษัทนี้ก็เป็นมงคลอยู่แล้ว

บริษัทหลีกภัยขนส่งจำกัดนะครับ
เขาเป็นต้นสังกัดของรถร่วมบริการสาย๓๙

ตอนนี้ทางผู้บริหารมีคำสั่งเลิกจ้างคนขับรถทั้งสองคน

แม้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะบอกว่าตัวเองไม่ได้อยู่ขณะทำงานก็ตาม

แล้วขับรถตามเข้าไปตอนค่ำนะครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยสาเหตุมาจากเรื่องงานฮะ

ก่อนหน้านี้มีรายงานจากเพื่อนที่ขับรถสายเดียวกันเข้ามายังบริษัท
ว่าพฤติกรรมการขับรถของนายยุทธนา
เพิ่งจะมาขับรถเมย์สายสามเก้าประมาณหกเดือน

แล้วแต่เราไม่รู้ว่าคือเขามีการรายงานเข้ามาบริษัท

รายงานเข้ามาเราก็เลยบอกว่าอย่าทำ
ทีนี้คนขับรถเมษายสามเก้าที่เป็นคนอื่นนะคะ

เขาก็บอกว่าเรื่องนี้เสื่อมเสียชื่อรถเมย์มากเลย
เพราะว่าภาพที่คนเห็นออกมาเนี่ยมันคือ

ซึ่งคนทั่วไปเขาก็มองว่ารถเมย์ขับรถไม่ดีอยู่แล้ว
ไม่ชอบใจในเรื่องของการให้บริการกันอยู่แล้ว

รถเมย์คงไปหาเรื่องรถชาวบ้านอีกแล้วสิ
ขับไม่ดีอีกแล้วสิก็เลยมีเรื่องกันแบบนี้
แต่ความจริงคือคนขับรถเมย์ด้วยกันตามมามีเรื่องกัน

วงการรถเมย์เสียเลยนะมันเอารถรถเก่งไปเนี่ย
มันดูเหมือนตั้งใจ เออมัน
คือมันเหมือนตั้งใจที่ไปหาเรื่องเขา

แต่ผมก็พูดในหลักความเป็นจริง
เพราะผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
แล้วคนประชาชนคนอื่นเขาเขาไม่รู้เรื่องอะไรแล้วทีนี้
อย่างว่าพี่รถเก๋งกับรถเมย์
ก็เหมือนเหมือนแบบคงมีทะเลาะกันไปปาดหน้ากันไปอะไรกันอย่างนี้
แต่จริงเขาไม่รู้หรอกว่ารถเก่งรถเมย์
แต่เขาเอารถส่วนตัวไปอะไรอย่างนี้
ใครวิ่งรถใครก็อยากได้กันทั้งนั้น
ไม่มีใครไม่อยากได้คนเขาออกมาทำงาน
แต่บางทีมันไปตัดหน้ากันอะไรอย่างนี้
มันก็เกิดมีอารมณ์บางทีเขามีเรื่องกันมาก่อนหน้านี้กันแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วทีเนี้ยแล้วก็พอมาขับรถ
ลากกันไปลากกันมาดึงกันไปแช่กันไปแช่กันมา
คันหลังมันไม่ได้อะ มันก็มีการเกิดอารมณ์

แล้วเราก็อยากรู้จริงนะพี่อุ๋ยตกลงมันทำไมมันรีบอะไรขนาดนั้นคะ
ถึงจะต้องแบบโอ้โหแย่งลูกค้ากันต้องปาดกันชวัดเฉวียนขนาดนี้เนี่ย
เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังแต่ต้องออกตัวไว้ก่อน
ทุกวงการมันก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดี
เพียงแต่ว่ารถร่วมเนี่ยเราอาจจะเจอรถไม่ดีบ่อยหน่อย

คุณผู้ชมก็ส่งทั้งไลน์ส่งทั้งคอมเมนต์ใน เฟซบุ๊กไลฟ์เหมือนกันนะ

คือรถเมย์เนี่ยก็จะมีของขอสมกร
แต่ขอสมกรการเดินรถของเขาก็อาจจะไม่เพียงพอในทุกเส้นทาง
ก็เลยจำเป็นจะต้องให้เอกชนเข้ามาร่วมบริการ

รายได้ส่วนหนึ่งก็ต้องแบ่งขอสมกรด้วย
ส่วนหนึ่งก็เป็นของบริษัทรถร่วมนี่แหละนะครับ
ทีนี้ทำไมรถร่วมชอบแข่งกันปาดกันแย่งรับผู้โดยสารนะครับ
คนขับรถเมษายสามเก้าเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

คือการที่ต้องขับรถปาดหน้ากันเนี่ย
ต้องเร่งทำรอบเพื่อให้ได้ผู้โดยสารเยอะ
เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายในแต่ละวัน
เพราะแต่ละวันนะที่เขามาขับรถกันเนี่ย
คือบริษัทที่เป็นต้นสังกัดของรถเขาก็ให้เช่ารถต่อนะ

คือทุกคนแบกรับค่าใช้จ่ายตัวเอง
ถูกต้องรถร่วมเนี่ยที่ท่านเห็นโชเฟอร์
เห็นพนักงานขับรถเห็นกระเป๋ารถเนี่ย
อันนี้ก็เหมือนกับโชเฟอร์แท็กซี่
ที่ไม่ได้มีแท็กซี่ส่วนบุคคลแล้วไปเช่ารถแท็กซี่มาขับ

แต่ละคันเขาเลยต้องเร่งในการทำรอบรับ

เพราะแต่ละวันมีค่าเช่ารถเฉลี่ย
ถึงสองพันห้าร้อยบาทต่อวัน
มีค่าแก๊สต้องเติมแก๊สประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อวัน
รวมแล้วก็คือมีต้นทุนวันละ
ถึงสามพันห้าร้อยบาทวันหนึ่งนะ

คนขับส่วนใหญ่ก็จะมาเช่าขับเอง
มีผู้รับผิดชอบต้นทุนอะไรตรงนี้นะครับ

เขาสรุปแล้วเฉลี่ยต่อวันจะขายตัวได้ประมาณห้าร้อยใบ
ตัวรถร่วมเนี่ยใบละเก้าบาท
เท่ากับว่าก็ได้สี่พันห้าร้อยบาท
ต้นทุนเมื่อกี้ค่ารถค่าเช่ากับค่าแก๊ส สามพันถึง
หักลบกับ สี่พันห้าร้อย เท่ากับว่าเหลือกำไรประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท
แต่คนที่มาเช่ารถขับที่เป็นโชเฟอร์เนี่ย
เขาต้องแบ่งให้กระเป๋าด้วยกระเป๋าเนี่ยเขาคิดเป็น
ค่าตั๋วใบละหนึ่งบาท คุณขายได้ห้าร้อยใบกระเป๋าก็ได้ ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาท
วกกับเบี้ยเลี้ยงค่าแรง๑๐๐บาทได้หกร้อยบาท
ถ้าโชเฟอร์ได้ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทอาตีถ้า หนึ่งพันห้าร้อย
หักให้กระเป๋าหกร้อย โชเฟอร์เหลือเก้าร้อย ก็เหลือเก้าร้อย
นี่คือเหตุผลที่เขายิ่งวิ่งเร็วรับคนได้เยอะ
หน้าเพื่อนลูกค้าเยอะเขาก็ได้เงินเยอะขึ้น

ทีนี้หลายคนก็เลยมองว่าเอ๊ะแล้วมันไม่สามารถจัดลำดับเวลาได้จริงเหรอ
มันจัดคิวกันไม่ได้เลยเหรอคือคือทุกคนก็คือต้อง
ใครดีใครได้แบบนั้นอย่างนั้นไปเลยเหรอคะ?
คือรถร่วมสายอื่นผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าสายสามเก้าเนี่ย
ที่คนขับเขาให้ข้อมูลกับเรานะให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ย
บอกว่าของเขาเนี่ยไม่มีกำหนดเวลาในการวิ่งรถ
ใครอยากออกเวลาไหนตอนไหนอะไรยังไงเอาตามสบาย
คนขับรถเมย์สามเก้าก็บอกว่าคือในความเป็นจริงเนี่ย
คนขับส่วนใหญ่เขาก็จัดคิวกันเองไม่มีใครมาออกคิวอะไรให้
เขาก็จะเว้นระยะเวลาออกให้รถห่างกันจะได้ไม่แย่งลูกค้ากัน
มันก็มีเพียงไม่กี่คนไม่กี่คันที่มีพฤติกรรมแบบว่า
ฉันไปก่อนฉันรีบฉันเร่งฉันจะปาดหน้าฉันจะถึงผู้โดยสาร
ถึงป้ายให้ได้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย เจอรถกสมกรยังปาดอะใช่ไหม
คือจริงต้องบอกว่าเรื่องของการให้บริการสาธารณะในแง่ของการเดินทางแบบนี้เป็นปัญหาเยอะเหมือนกันนะบ้านเรา
รถเมย์ก็ดีแท็กซี่ก็ดีแท็กซี่นี่ก็ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเองเหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็ใช่นอกจากแท็กซี่ส่วนบุคคลส่วนบุคคลเขาก็มีค่าใช้จ่ายของเขา
ก็อยากให้เขาแย่งรับผู้โดยสารแบบนี้บ้างเนอะ
แท็กซี่ รถน้อย บางทีก็อาจจะไปไม่ตรงทางกับผู้โดยสาร

ก็อย่างที่บอกไงมันก็มีทั้งคนดีคนไม่ดีนะครับ